คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับบ้านไหนที่ซื้อเตาแก๊ส

ใช้งานให้มันถูกวิธีเพราะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้ครับ

หลายบ้านจะเป็นอย่างนี้คือลักษณะเตาแก๊สคือด้านบนที่มันท็อปเนี่ยมันเป็นกระจก
กระจกดำอะนะหลายบ้านมีใช่ไหม
หรือยังไง นะดูสักพักนึงแล้วก็ตอนแรกก็ยืนงง นั่นสินั่นสิ
อะไรมันเกิดอะไรขึ้นรวบรวมความกล้าก็เลยไปปิดก่อน
ไปปิดแก๊สก่อนเดี๋ยวมันจะระเบิดซ้ำค่ะนะแต่แต่แต่
คุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรไหม ไอ้ถังแก๊สที่ผู้หญิงไปปิดอะ อะไรอะ
มันมีงูอยู่ วงกลมสีแดงมันมีงูอยู่ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลักษณะคือพี่ผู้หญิงเขาไม่เห็นงูนะ เออ
เขากำลังตกใจกับไอ้เตามันระเบิดอยู่ก็เลยเดินไปปิด
และตรงที่เขาปิดเห็นไหมงูงูแต่ผู้หญิงเขาไม่เห็นไง
ก็เขามองไม่เห็นกำลังตกใจกับแก๊สระเบิดไอ้เตาระเบิดอยู่
สองเหตุการณ์เกิดขึ้นในเรื่องเดียวกันนะฮะจริงแล้วมันคืองู
แต่เราไม่รู้ว่างูมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ เตามันระเบิดหรือเปล่า
เห็นไหมเห็นไหมเอ้ยนี่
ชูคอแบบนี้ ถูกต้องถูกต้องนี่ฮะมันเกาะถังแก๊ส ไปปิดถังแก๊สอะ
แล้วทำให้เตาแก๊สมันระเบิด
แต่ย้ำแบบนี้ว่าเหตุการณ์นี้งูไม่ได้เกี่ยวข้อง
กับเหตุการณ์ไอ้เตากระจกมันระเบิด
งูก็ตกใจเสียง งูก็ตกใจ งูกำลังเกาะ
สุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่าเหมือนกับว่าเจ้าของบ้านเขาไปเอาแผ่นเหล็กอะไรไปวางซ้อนครอบเอาไว้ตรงเตา
และทำให้ความร้อนมันย้อนกลับไปที่กระจกแล้วมันก็ทนไม่ได้เนอะ
กระจกมันก็เลยระเบิดแตกขึ้นมางูไม่ได้เกี่ยวข้อง
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเจ้าของบ้านไม่ได้บอกป้ายเลขที่มา ไม่ได้บอกเลขถังแก๊สมาไม่ ได้บอกเลขเตาแก๊สมา นั่นน่ะสิ อ๋อ
ก็เลยไม่ทราบ